คุณผู้ชมคะวันนี้ทางกรุงเทพมหานครเองก็มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเท่าดอกไม้จันทร์ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ
แล้วก็มีการลำเลียงไปทำพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์ที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ซึ่งประชาชนจิตอาสาก็ยังคงมีแรงกายแล้วก็แรงใจที่จะช่วยเหลือกันโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เพื่อให้พิธีดังกล่าวนั้นราบรื่น ถึงแม้ว่าจะผ่านพระราชพิธีและพิธีสำคัญต่างๆมาแล้วถึง สาม วันก็ตามนะคะ
ไปติดตามรายงานจากคุณจอมพลดาวสุโขกันค่ะ
เพลงพญาโศกลอยลมจากวงดุริยางราชนาวีถูกบรรเลงบนเรือหลวงสีชังในวันนี้
ทันทีที่เท่าดอกไม้จันทร์ลอยสู่ทะเลบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของพิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีลอยเท่าดอกไม้จันทร์
เนื่องในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษในส่วนของกรุงเทพมหานคร
โดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนเรือหลวงศรีชังจากกองทัพเรือ
นอกจากข้าราชการในทหารและเจ้าหน้าที่ที่ร่วมพิธีอย่างสมพระเกียรติ
ยังมีตัวแทนประชาชนจิตอาสาที่ร่วมขึ้นเรือหลวงสีชังเป็นส่วนหนึ่งของพิธีนี้ด้วย
เช่นสมภพพึงใจแก้ว ประชาชนจิตอาสาชาวสมุทรปราการ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีคนนี้
เขาใช้เวลากว่า สี่ เดือนเป็นจิตอาสาทำหน้าที่ใส่ไส้ดอกจัน
งานประณีตที่ต้องใส่ไม้ให้เป็นเส้นเล็กๆสำหรับเป็นแกนกลางดอกไม้จันทร์แต่ละดอก
ถือเป็นงานละเอียดที่น้อยคนจะทำได้
จากขั้นตอนผลิต วันนี้สมภพได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสุดท้าย
คือการลอยเถ้าดอกไม้จันทร์ เขาบอกว่ารู้สึกตื้นตันที่ได้มีโอกาสร่วมพิธีวันนี้
ก็ตื้นตันแหละเพราะว่าเป็นโอกาสน้อยที่คนจะได้มาก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกคัดเลือกมา

ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าพูดไม่ออกก็เหมือนประชาชนทั่วไปที่มีความรักในพระองค์ท่าน
เพราะว่าเราจะไม่มีอีกแล้วในชีวิตนี้ที่จะได้พบที่จะได้เห็น
โดยก่อนจะมีพิธีบนเรือหลวงศรีชังผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล ก่อนจะลำเลียงเท่าดอกไม้จันทร์ไปยังเรือหลวงสีชังตั้งแต่เช้าตรู่
โดยได้รับความช่วยเหลือจากจิตอาสาที่ทำงานอย่างเต็มกำลัง
เท่าดอกไม้จันทร์เหล่านี้เปรียบเสมือนตัวแทนแห่งความอาลัย
ประสบกรณิกรน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ผ่านสถานที่วางดอกไม้จันทร์ที่กรุงเทพมหานครเป็นผู้รับผิดชอบ
ทางพระเมรุมาตรจำลอง เก้า แห่งในกรุงเทพและปริมณฑล
รวมไปถึงซุ้มวางดอกไม้จันทร์ขนาดใหญ่ ซุ้มวางดอกไม้จันทร์ขนาดกลาง
และซุ้มดอกไม้จันทร์สำหรับวัดที่กระจายอยู่ทั่วทั้ง ห้าสิบ เขตของกรุงเทพ
ที่มีประชาชนกว่า สองล้านสี่แสนคนไปร่วมวางดอกไม้จันทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ถุงเท่าดอกไม้จันทร์ถุงแล้วถุงเล่าถูกส่งต่อด้วยความช่วยเหลือจากทหารเรือ
และประชาชนจิตอาสาที่แม้จะผ่านพระราชพิธีและพิธีต่างๆมาแล้วถึงสามวัน
แต่จิตอาสากลุ่มนี้ยังไม่คิดที่จะหยุดทำหน้าที่
หนึ่งในนั้นคือสายฝนอวิสุ ซึ่งเดินทางมาที่นี่แต่เช้าเพื่อมาช่วยลำเลียงเถ้าดอกไม้จันทร์
เธอบอกด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่าแม้จะทำงานจิตอาสามานานตั้งแต่ก่อนพระราชพิธี
แต่ก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและตั้งใจจะทำงานจิตอาสาต่อไป
ภารกิจที่ทางกรุงเทพมหานครร่วมมือกับกองทัพเรือเป็นตัวแทนประชาชนกว่า สองล้านสี่แสนคน
ที่เข้าวางดอกไม้จันทร์ในเขตรับผิดชอบของกรุงเทพมหานคร โดยได้รับการร่วมแรงร่วมใจจากจิตอาสา
ถือเป็นภารกิจท้ายๆที่ทุกฝ่ายทั้งกรุงเทพมหานคร กองทัพเรือและจิตอาสาทำอย่างตั้งใจตลอดทั้งวันนี้
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน